ก่อนหน้านี้ก็โดนแซวบอกว่าเป็นโสดอยู่คนเดียว
หลังจากที่แก๊งคนดีที่ไหน
ทีนี้นะสำหรับคุณเกรทวรินทร

แต่คุณเกรสเป็นคนเดียวที่นั่งอยู่คนเดียวเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดคุณแม่กุ้งของหนุ่มเกรท

ประกาศตามหาลูกสะพ้ายจ้า

เปิดรับสมัครลูกสะพ้ายคนโตค่ะ
ใครได้ใจลูกชายแม่กุ้งรับเซตนี้ไปเลย
สร้อยคอยี่สิบบาทสร้อยข้อมือ
ที่มันเป็นแบบตุ้งติ้งถุงทองลงยาเนี่ยสิบบาทพร้อม
ข้อมือแพร่อีกสิบบาทค่ะ
งานนี้ก็มีสาวแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลย
คุณแม่ถึงขนาดกับต้องตามหาลูกสะพ้ายแล้วนะ
ช่วยแบบว่าใครก็ได้ที่ได้ใจลูกชายของแม่กุ้งไป
คุณแม่ให้เซ็ตคอปโบเมื่อกี้ไปเลยนะคะ
คนแรกที่มาแนะนำตัวกับแม่กุ้ง

ผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม
ชื่อว่าแจ็คกี้ชาคลินมูน

มีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ปกติเป็นคนชอบขายของมาก
และปกติก็เป็นคนที่ชอบใส่ทอง

วอนแม่พิจารณาด้วยนะคะ อุ้ย

สเปคเขาเขาเป็นคนชอบผู้ชายสูง

คนที่นางผิดหวังมาก็เนี่ยสบายพี่เกรทนั่นแหละ

คนที่เขาเคยเล่าในรายการอืม

ดูซิว่าชุดทองชุดเมื่อสักครู่นี้จะตกไปเป็นของใคร
คุณแม่กุ้งว่ายังไงคะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม